ไปที่เรื่องของพิษบูนะจำได้อยู่แล้วนะคุณผู้ชม
พิษบูหกตัวกับคุณหงหรือคุณเค้กที่อยู่คอนโดแถวปฐุมเนี่ย
ล่าสุดออกไปแล้วแต่ว่าพาคุณผู้ชมไปดูสภาพห้อง
ที่เขาอยู่กับหมาหกตัวเขาอยู่ยังไง
เดี๋ยวจะให้ดูภาพก่อนแล้วก็หลังทำความสะอาด
อันนี้ภาพก่อนลักษณะของคอนโดเนี่ย
ห้องของคุณหงเขาจะอยู่ท้ายสุดของชั้นเก้า
แล้วเขาไปเอาไม้อัดเนี่ยมาทำเป็นพาดิชั่น
กั้นเป็นโซนตัวเองมีประตงประตูอะไรสดิบสดี
คือกั้นเป็นโซนตัวเองไปเลยเพราะเขาซื้อห้องขาด
เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ไปแล้วห้องอื่นอาจจะเช่า
แต่เขาคือซื้อขาดนี่สภาพห้องก่อนทำความสะอาด
คุณผู้ชมอันนี้ห้องที่ให้หมาอยู่
มันก็มีที่นงที่นอนหมามันก็กัดเละเทะไปหมดเนี่ย
คืออันนี้โซนของที่หมาอยู่นะ
เดี๋ยวจะมีห้องที่คุณเค้กหรือคุณหงเขาอยู่อีกห้องหนึ่งด้วย

แต่ห้องอื่นเนี่ยเขาเอาให้หมาอยู่สภาพดูสิ
โอ้โหอันนี้คือภาพที่เอาพาดิชั่นออกไปแล้ว

อันนี้คือลิฟต์นะแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยขนข้าวขนของออกมาเป็นที่เรียบร้อย
ไปปัดกวาดเช็ดถูกันไป
เป็นเจ้าหน้าที่ของกองสาธารณสุขเทศบาลตะบนบางภูนนะฮะ

อันนี้คือชั้นเก้าของอาคารบีที่คุณหงเขาอยู่ตรงเนี้ยนะฮะนะฮะ
เขาเป็นเจ้าของสุนัขพิษบูที่อยู่ด้วยกันนะ

จริงก่อนหน้านี้โอ้โหมันก็มีทั้งอืดทั้งฉี่เนอะ
หมามันก็ฉี่มันก็อึไปตามพื้นที่ตามทาง
มันก็มีกลิ่นมีคราบต่างมากมาย
ก็ต้องล้างน้ำยาฆ่าเชื้อกันไป
ทั้งเรื่องของเชื้อโรคทั้งเรื่องของเห็บหมัดเนี่ย

คนที่อยู่อาศัยเขาเริ่มสบายใจแล้ว

เจ้าหมาก็ออกไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่
แล้วก็ทำความสะอาดเรื่องของเชื้อโรคก็ไม่มีเนี่ย

เรื่องของการเอาสัตว์เลี้ยงไปเลี้ยงในห้องเนี่ย

ก็ห้องอื่นก็เลี้ยงทำไมมาไล่แต่ฉันห้องเดียว
ห้องอื่นเลี้ยงหมาตัวเล็กตัวน้อย
แต่เขาเลี้ยงตัวใหญ่แล้วก็หลายตัวนะฮะ

อยู่ที่สถานพยาบาลสัตว์เอื้ออังกูล

ถ่ายคลิปให้ดูว่ายังอยู่ดีมีสุขกันไหม

มีแผลอักเสบติดเชื้อจากการตกท่อ

ประมาณเจ็ดวันจึงบวมขึ้นมา
พาริดาก็เลยต้องรักษาตัวนิดหนึ่ง

เห็นไหมมีกงมีชื่อเรียบร้อย

สัตวแพทย์และผู้ช่วยฝ่ายกฎหมาย
สัตวแพทย์หญิง พัฒนันสัจจามรม

ยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณหงนะนะไม่ต้อง
ไม่ต้องกังวลกังวลไป

พักฟื้นฟื้นฟูสภาพจิตใจก่อน

ตนเองมีโอกาสได้คุยกับคุณหงแล้ว

ปาริดาอยู่ไหน เขารักปาริดามากแล้วก็ถามว่าแล้วตัวอื่นเป็นยังไงบ้าง
นะตนเองก็ส่งคลิปให้คุณหงดูว่ายังแข็งแรงดีนะเห็นไหมเนี่ยมีภูริดามีปาริดานิลดาสุริยะ
พาริดาเนี่ยอยู่ครบทั้งหมดทั้งมวลแหละนะครับแล้วก็พยายามอัปเดตข้อมูลให้กับคุณหงตลอดเวลา
เพื่อให้เขาเกิดความสบายใจแล้วเขาก็จะได้รักษาตัวเขาต่อไปฟื้นฟูเรื่องของสภาพจิตใจ
เพราะมีประวัติเคยรักษาที่ศรีธัญญามาก่อนนะครับก็หวังว่าคุณหงหรือว่าคุณเค้กเนี่ยก็จะฟื้นฟูตัวเองกลับมา
แล้วก็รับทั้งหกตัวกลับไปเลี้ยงเหมือนเดิม
จะไม่กลับไปอยู่คอนโดแล้วนะต้องไปอยู่ที่บ้านที่มันมีพื้นที่หน่อย
ใช่ค่ะเดือดร้อนคนอื่นนะคะ